ไปดูกันอีกหนึ่งเหตุนะคะก็เกี่ยวกับน้ำนี่แหละ
แต่ว่าเป็นน้ำที่อยู่ในหลุมในบ่อกลางถนน
ถนนนี่นะคะเป็นหลุมเป็นบ่อกว้างกว่าหกร้อยเมตร
ทีนี้สาวใจกล้าคนหนึ่งนะคะที่จังหวัดตากลงไปอาบน้ำกลางถนนเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดตราดจึงเร่งตรวจสอบว่าเอาเป็นใครมาจากไหน
นอกจากนี้นะคะทางด้านนายอำเภอเนี่ยเตรียมเรียกสาวคนนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
อะไรยังไงมาฟังกันค่ะ
นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะ
ก็สั่งการให้นายวาทิศปัญญาคม
นายอำเภอแม่ระมาทเจ้าของพื้นที่ไปดูเรื่องนี้จากกรณีเลยค่ะ

เป็นภาพที่โอ้โหหลายคนโพสต์แชร์จะเห็นว่า
ถนนในเส้นทางระหว่างบ้านต้นพึ่งหมู่หนึ่งและบ้านตีนธาตุหมู่สองนี่นะคะ
เป็นถนนลาดยางแอสฟาวกว้างหกเมตร
แต่ว่าอยู่ในสภาพชำรุดเสียหายเป็นลุ้มเป็นบ่อขนาดเล็กขนาดใหญ่
ใช่พอมีฝนตกลงมาแบบนี้น้ำก็กลายเป็นสีออกส้มแดงเนี่ยนะคะ
ก็เลยมีสาวคนหนึ่งเขาไป กระโจมอกนี่ไง
นี่แหละค่ะคนนี้ก็คือนางสาวอธิชากุศลตระกูลพัฒน์หรือว่าน้องปามี่อายุ ยี่สิบสอง ปี

โพสต์รูปอาบน้ำกลางถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ
ใครเห็นก็เรียกว่าฮือฮานะคะว่าโอ้โหช่างกล้าแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์
มีหลายคนเข้าไปดูส่วนใหญ่เขาบอกว่าตำหนิหน่วยงานของรัฐนะ

น้ำมันท่วมขนาดนี้เป็นหลุมเป็นบ่อขนาดนี้อาบกันตรงนี้ซะเลย

ใช่ก็เลยแบบ ทำไมไม่มาดูแลความเป็นอยู่ของชาวบ้านหน่อยนะคะ ประชดหน่วยงานหรือเปล่า

องค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก
ตอนนี้ค่ะก็มีการส่งหนังสือให้ไปซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนแล้วนะคะ
แต่ก็ถือว่าเอาล่ะมีความคิดสร้างสรรค์ดีในเรื่องของการมาสะท้อนปัญหา
ก็เลยคิดว่าถ้าหากน้องเรียนจบแล้ว
จะเชิญไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับอำเภอแม่ระมาดเลยนะคะ

แต่ว่าอย่าตื่นเต้นกับภาพอย่างเดียวนะฮะหน่วยงานครับ

ผมว่าผมว่าเขาประชดมาแบบนี้
เข้าไปซ่อมถนนให้ชาวบ้านเอาซ่อมแล้ว

อ่าฮะนะครับชาวบ้านจะต้องไม่ต้องมาอาบน้ำในบ่อกลางถนนแบบนี้นะครับ